รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
คุณพระดำเชื่อเรื่องราวของการลองของไหมอย่างคุณเนี่ยคุณคิดว่าตัวคุณหนัง
เหนียวไหม ฮะ ไม่กล้า ไม่กล้าคิดกลัวมันพลาดขึ้นมาแล้วตายอะ เคยมีคนมาฟันคุณมาแทงมาอะไรยังไงไหม อ่า ยังไง เคยเวลาไปลงของ กับประสบการณ์ส่วนตัว พ่อเคยให้
ปู่หงมาที่บ้าน แล้วก็ หลวงปู่หงลงของ แล้วไปหาหมอ เข็มฉีดยา แทงเท่าไหร่ก็ ฮะ เข็มฉีดยา ฮะ

แต่เหตุการณ์มันนานมากก็เลยไม่รู้ว่าเข็ม

อยากจะคิดไปเองเพราะว่าก็ยังไม่เคยลองด้วยปืนหรือมีด

แต่คนคนนี้วันนี้เนี่ยนะครับที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการนะครับ
เป็นถึงตำรวจครั้งหนึ่งมีชื่อเสียงว่าดาบสุธี
เป็นคนชอบลองของมากคุณผู้ชมครับ
มีพระที่ไหนก็จะต้องไปยิงพระ
เพื่อให้พระนั้นนะฮะพิสูจน์ตัวเองว่า สามารถจะ คุ้มครองตัวเขาได้ไหม เหนียวไหม

ลองจนเกิดอาเภษกับชีวิตตัวเองนะฮะ
ชีวิตตัวเองเรียกได้ว่าลูกตายเมียทิ้ง

ขอต้อนรับคุณสุธีเสรีเผ่าวงฮะ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ

ผมขออนุญาตเรียกว่าหมวดแล้วกัน ครับ
เพราะเมื่อก่อนนี้เป็นดาบดาบสุธี
ถูกไหมฮะผู้ชื่นชอบในการลองของ
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเหมือนกับลักษณะของเข้าตัวเอง

ชินกับคำนี้แต่ตอนนี้เป็นหมวดแล้วถูกไหมฮะชินกับคำนี้

อยู่ในลักษณะสอนนักเรียน สอนนักเรียน

แล้วก็ผ่านงานที่ต้องบู๊ ออกสายตรวจ

เป็นคนเชื่อเรื่องราวของของขลังพระเครื่อง

มีความคงกระพันมีความเหนียวถูกไหม
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันปลูกฝังมาผมตั้งแต่เด็ก
เราขอเริ่มย้อนกลับไปตอนเด็กก่อนเลยแล้วกัน

คุณนี่ถึงกับอึ้งเลย เพราะว่าเห็นวัยรุ่นเนี่ย
เขาใช้มีดแทงกันแต่แทงยังไงก็แทงไม่เข้า
ใช่ใช่ไปเที่ยวงานวัดรุ่นพี่แหละ เขาเกิดเรื่อง

ทีนี้เขาก็ ต่อยกันอีกฝ่ายหนึ่งสู้ไม่ได้

ซึ่งมันเป็นเหล็กที่ประหัตประหารอยู่แล้วเหล็กมันเป็นเหล็กแหลมทีนี้เขาแทงกัน
ไอ้เราเป็นเด็กก็พอดีเห็นพอดีแทงเอาลุกมาอีกแล้ว แทงอีกลุกอีก

ไม่เข้าไม่เข้านี่เห็นกับตาในชีวิต
แล้วมันก็เกิดความปลูกฝังเรามาตลอดเวลาว่าเรื่องนี้มันมีจริง
เราก็อยากจะรู้อยากจะอะไรอยู่ตลอดเวลาในความคุ้มคิด
ก็เพราะเอิญในตอนเด็กเนี่ยคุณพ่อเนี่ย

ฝีเขาเรียกว่าฝีบ้านนอกนะมันปูดขึ้นมามันไม่มีหัว อืม
มันเป็นฝีดอกบัว
แม่ก็พาไปหาหมอเพราะว่ามันปวดมาก
ต้องไปผ่าแล้วต้องเอาหนองออก
ทีนี้หมอก็ผ่าอยู่อย่างนั้น

พ่อคุณเองก็ มันเล่นของเหมือนกันคือคือ
คือไม่ได้เล่นของเขาเป็นคนจีนเป็นครู

คือคนจีนเนี่ย ก็คือเขาใช้พระไม่เป็นหรอกเขาก็คือห่อหนังสือพิมพ์ใส่ในกระเป๋า
แต่ในห่อพระใส่หนังสือพิมพ์เนี่ย ไม่มีการเลี่ยมประการอะไร เออเอาพระใส่หนังสือพิมพ์แล้วก็ห่อแล้วก็ใส่ในกระเป๋า
ช่วงขณะผ่าเตี๋ยทนไม่ไหวแล้วคือพ่อทนไม่ไหวแล้วมันปวดจัด
คือฝีก็แย่อยู่แล้วเอามีดไปกดเข้าไปอีกอะ
ก็ไม่ยังไงก็ไม่แตกไม่เข้าเนื้อ ไม่ระคาย ไม่แตก แม่ก็ดู
เปลี่ยนมีดนึกว่ามีดมัน ทื่อทีนี้คนเป็นพ่อคือหมอทีนี้ว่าลูก เป็นคลินิก ทื่อ
คลินิกชาวบ้านเนี้ยนะ ทีนี้ลูกมาผ่าอีก มันก็ไม่เข้าอีก
ทีนี้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีความเชื่ออะไรบางอย่าง
เขาบอกว่าลุงลุงลุง ในตัวมีพระไหม ไอ้ในขณะนั้นมันปวดมาก
ไม่มีหรอกยังไงก็ไม่มีไม่มีตอบไม่มี จนแม่บอกว่า พ่อมึงอยู่ในกระเป๋า
มีอะไรเปล่าลองล้วงออกมาก็เป็นพระองค์หนึ่ง ครับ
พระองค์หนึ่งพอเอาพระออกปุ๊บเนี่ย ปลายเข็มสะกิดเป๊ะ แตกเลย
หน่อออกมาเป็นถ้วย มันก็เกิดความรู้สึกไอ้ไอ้นี่คือพ่อเรานะแม่เรานะ
คุ้มคิดมาตั้งแต่ปสองปสามแล้วสนใจมาเลย สนใจสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอด ครับ
ก็มีน้าอีกคนนึง เขาว่าว่านดีกินแล้วฟันแทงไม่เข้าเอามานี่
ผมเนี่ยอยู่ประมาณสักปห้าได้ น้าเขากินว่าน ผมก็ท้าให้เขากิน
เขาเขาเป็นน้องแม่ไง อ่ากินว่านดิ เดี๋ยวเอาตะปู จะตอกตะปูเดี๋ยวนี้ ครับ
แน่จริงหรือเปล่า น้าก็เลยกิน กินว่านนะ มันเป็นหัวคล้ายๆขาเนี่ย
ในในในตอนนั้นที่ดูอะ แล้วพอกินว่านเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาบอกให้คนลุกก่อน สักแป๊บเดียวเท่านั้นแหละอะ
มึงเอาได้แล้วก็บอกมึงเอาได้แล้วก็ดึงเลย ดึงเนื้อกันนี่ ดึงเนื้อเลย
วางโต๊ะ ปึ๊บ อ่า แล้วยังไง วางโต๊ะเลย เนี่ยวางโต๊ะดึง วางโต๊ะเนี่ยวางตึงกับโต๊ะ
ผมเอาตะปู ตอก ตะปู วางปุ๊บค้อนตอกตุ้ม ปุ้ง ไม่เข้าครับ เข้าไหม
คือคือคือตะปูนะติดไม้นะ เนี่ยมันเนี่ย เฮ้ย คือธรรมดาเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ
ว่าถ้าเป็นเนื้อคนเนี่ยต่อไปเนี่ยนะฮะตะปูลงไปถึงโต๊ะเนี่ย
แสดงว่าต้องทะลุ ต้องทะลุ เนื้อแล้วแ ต่อันเนี้ย ไอ้ปลายตะปูเนี่ย มันต้องทะลุ มันต้อง ทะลุ
มันดึงเนื้อฝังลงไปในโต๊ะด้วย ใช่ใช่ใช่
พอดึงตะปูออกปุ๊บเนื้อไม่ระคาย เนื้อมันก็ไม่ระคาย
ไม่มี ทะลุ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกับตัวทีนี้มันก็เราทำให้เราว่า
สิ่งเหล่านี้มันมีจริงเราก็ศึกษามาโตมาก็ศึกษามาหาพระหาอะไรมาตลอด
เดี๋ยวก่อนจะเล่าต่อผมย้อนกลับไปนิดนึงก่อนพระองค์นั้นของพ่อยังอยู่ไหม ครับ
อยู่ไหม อยู่ อยู่ที่บ้าน เป็นพระผมก็ไม่รู้ว่าพระอะไรนะ อยู่ที่ไหน เป็นพระอะไร
อืม อ่ายังยังอยู่นะฮะ แล้วว่านนั้นน่ะว่านอะไร มันดำดำ อยู่อยู่
ว่านอะไรไม่รู้ ไม่ต้องว่านดีๆไม่ต้อง แต่มันก็ต้องทำพิธงพิธีอะไรอย่างนี้ก่อน อืม
ไม่ต้องครับไม่ต้อง ไม่ต้องถ้าเกิดว่านที่มีพุทธคุณเหล่านี้อ๋อไม่ต้องไปเสกไม่ต้องไปอะไรเลย
ผมก็ไปถามศึกษาจากคนรุ่นเก่ารุ่นก่อน บางคนเขาข้าวเหนียวว่าน อ่ามีมีดีอยู่ในตัว
ใช่แต่ว่าวิธีกินว่านเนี่ยที่จะฆ่าคนกินว่านเหนียวว่านเนี่ยก็คือต้องใช้ไม้แหลมนะ แทงเข้า แทงเข้า
แทงที่ไหนอะ ก็คือแทงที่ตัวจะเข้าก็มีอยู่เคสหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อ่า
เตียเนี่ยปลูกฝังมาตลอด บอกว่าชื่อวุ่นเขาชื่อตาวุ่น ตาวุ่นเนี่ยก็คือ อ่า อืม
ในสมัยก่อนก็คือพิพาทกันเรื่องไร่นา ตาวุ่นเนี่ยเป็นคนเหนียวมาก
เขาก็ถูกลุมทำร้าย ทำร้ายมาแล้วครั้งหนึ่งนะไม่มีข้าวเลยนะ อืม
เราก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์แต่แต่วุ่นรอดสุดท้าย ก็มาเอากันจนตายคือในตัวขณะที่
หลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่ ก็ผมก็เป็นเด็กอะ
เตี่ยก็ ตาวุ่นถูกฆ่าตายแล้ว อ่า
ก็คือที่ตัวก็เจอไม่ลวกทั้งนั้นเลย ไม่ ลวกแทงเป็นไม้ลวก แทง
ถึงจะเอาอยู่ เอาอยู่มันเป็นอาถรรพ์อย่างหนึ่ง ต้องแก้ด้วย
ต้องแก้ด้วยของมีคมที่ธรรมชาติ อ๋อ คนโบราณบอก โอเค
สุดท้ายก็เขาก็มาโดนตรงนั้นตาย ตาย ใช่ ตายนะครับ ทีนี้ พอทางดาบเองเนี่ยนะฮะ
โตขึ้นมาแน่นอนว่าเรียกว่าถูกปลูกฝังมาแล้วณเวลานั้นน่ะอาจจะเป็นเด็ก
อาจจะแยกไม่ได้จริง หรือไม่จริงหรืออะไรไม่รู้จนครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้
พอตัวเองมาเป็นตำรวจใหม่ๆ ไปเจอกรณีคนเขายิงกันไม่เข้า ใช่
อันนี้คือเชื่อเลย ยังไง หมายถึงยิงคนร้ายอะเหรอ คือไม่ใช่ยิงคนร้าย
เขาเกิดเรื่องทะเลาะกัน ที่หน้าผับเลยชัดๆเลย
อันนี้คือมั่นใจแล้ว คนมาดูห้องขังกันเต็มหมด อืมยังไงฮะ
โดนโดนนี่สองที หลังสองทีเพราะ ว่ามันเกิดเรื่องกันในผับ เขามีเรื่องอะไรกันลองเล่าให้ฟังก่อน
แต่คนคนนี้เขาเขาไม่รู้เรื่องเขาไปด้วยกันอืม
คนเกิดเรื่องไปกันหมดแล้ว เหลือคนคนนี้นั่งหน้าผับ
คือนั่งท้ายรถเครื่อง มาถึงก็ถูกล็อกคอก่อนเลย ครับ
ปุ้งปุ้งเข้าข้างหลัง ยิงหลัง ล็อกคอปืนจ่อยิงเลย
ยิงหลังก่อน ยิงหลังก่อนผมก็ถามเขาว่าถูกยิงแล้วมีอาการไง
เพราะว่า เขาไม่หนีตำรวจเขาต้องจับคู่กรณีเนี่ย
มาที่ที่โรงพักครับ ทีนี้ก็เลยถามคุยกันก็ขอดูพระดูอะไร
แกก็ให้ดูแต่ว่ามันก็เป็นรอยไหม้หมดนะ รอยไหม้หมด
หลังจากนั้นเขา วิ่งอีก วิ่งหนีไปนะคนเคสนี้จับได้ทั้งคู่นะ
จับได้ทั้งคู่เลยนะเคสเนี่ยทีนี้ผมก็ถามคนยิงว่า
มันเป็นยังไงที่ยิง โอ้โหมันแปลกเขาบอกพี่มันแปลก
เหมือนผมยิงผี เหมือน ฮะ ยังไงเหมือนผมยิงผีเหมือนผมยิงผี
เหมือนยิงผีคือว่ายิงตุ้มไปเนี่ย ขนาด สิบเอ็ด มม.นะครับ
ยิงปุ้งปุ้งปุ้งไปน่ะ ลุกขึ้นมาอีกแล้ว ยิงปุ๊บลุกมา
โดนนะ แต่ไม่เข้า โดน ไม่เข้าลุกมาอีก แล้วก็ยิงซ้ำไปอีกยิงจนหมดลูกปืน
ไอ้คนยิงต้องหนีอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเคสเนี่ยคนยิงต้องหนี อันนั้นก็ห้อยพระอะไร
ก็มาเป็นพระที่ว่าเป็นสมเด็จไม่รู้ที่ เป็นสมเด็จใหม่ๆเนี่ย ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะที่ไปเจอมาลักษณะเหมือนว่า
โดนยิงแล้วมีพระเหมือนองค์เท่าโอ่งเนี่ยมาบังไว้ ยังไงฮะ ใช่ใช่ใช่
เคสนี้ก็คือเขาแขวนพระอยู่ที่ที่คอเนี่ย ทีนี้ในตอนนั้นนะเขาเกิดเรื่อง
เขาออกมาพอดีไง ก็คนที่เกิดเรื่องก่อเหตุก็หนี อืม
คนที่ไม่รู้ก็คือโดน คนนี้เขาเห็นจ่อปืนมาที่เขาอะ อืม
จ่อปืนมาก็เหนียวเลยตอนจ่อปืนมาเขาบอกว่าเขาต้องตาย
เขาก็นึกถึง หลวงพ่อที่แขวนในคอ ใช่ ก็ช่วยลูกด้วยเถอะ
แล้วก็ภาพเหรียญที่คอเนี่ยใหญ่เท่าโอ่งมังกรนะ
ใหญ่เท่าโอ่งมังกร บังเขา ไม่ให้กระสุนโดน
ใช่คือพอเขาเห็นเหรียญปุ๊บเนี่ย ปืนก็ระเบิด ปัง ปัง
เต็มอกเลยภาพมีหมดอะก็ไปถ่ายภาพมาเนี่ย
ก็คือเป็นคนคนนี้ ใช่แล้วคนคนนี้
คนนี้นะฮะคนนี้เต็มเต็มคนนี้โดนเต็มเต็ม

วัยรุ่นมีเรื่องกันเพื่อนก็มาตามเราก็ไป
ไปถึงเราจอดรถปุ๊บ พวกก็ยิงใส่มาเลยฮะ

วินาทีนั้นคือแบบ จุกแบบพูดไม่ออก
คือมันเหมือนเราโดน กระโดดถีบสองเท้าอะ
คือล้มไปเลยหงายท้องไปเลยฮะ
เรานับถือหลวงปู่ก็คือเราเรานึกถึงท่าน
โดนปุ๊บ คือเราเห็นรูปหลวงปู่เลย

คือลอยออกมาข้างหน้าเราข้างหน้าเลยแบบว่า
อย่างใหญ่เท่าแบบเท่าโอ่งมังกรฮะ
ปึ้งอันนี้คือแบบเหรียญมาเลย

มันมันไม่ทะลุเสื้อ แต่ว่ามันเป็นจ้ำ
คือมันเป็นรอยเลยฮะไหม้
แล้วอีกสองสามวันก็คือมันมันดำมันม่วง
ก็ใครก็บอกว่าตายเถอะคือมันเข้าจุดตายจริง

ใครไม่เจอก็ไม่รู้ฮะคนที่เจอเท่านั้นที่รู้
แสดงว่าพวกนี้อยู่ที่พุทธคุณเวลาปลุกเสก
เพราะว่าผมเคยถามหลวงปู่พระที่เก่ง
แล้วก็ศีลบริสุทธิ์เนี่ย
ท่านบอกว่าท่านเชิญเทวดาลงมาควบคุมวันใน
วัตถุมงคลแต่ละเหรียญ สิ่งเหล่านั้นจึงเป็นพุทธคุณ ครับ อ๋อ แต่อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเพื่อนตำรวจของคุณถูกยิงตายในหน้าที่ ใช่

ก็คือสองชั่วโมงเนี่ย

แต่ดูสีหน้าเขาเหงาๆนะ

เพราะว่าคนร้ายเนี่ยหลอกล่อ
หลอกล่อตำรวจคนนี้

ผมเข้าไปในที่เกิดเหตุสิบนาที

ก็เข้าไปในห้อง

สไลด์เต็มพื้นห้องเลย ใช้ โอ้โห กี่นัด

เพราะว่าขนาดสิบเอ็ดมมเนี่ยเจ็ดนัดเนี่ย ครับ

ใช่ใช้ผ้าขนหนูเนี่ยเก็บขึ้นมาเนี่ย
มาดูจานท้ายเนี่ยมันสับหมดเลยนะ

คือการสไลด์เนี่ยผมก็เห็นว่าลูกปืนมันสับทั้งหมดเลย

หัวยังอยู่ไหม อืม ไม่ระเบิดหรือว่าง่าย อ่า อยู่หมด คือยิงแล้วมันไม่ระเบิด คือมัน
ด้านไปเลยปืนเหล่านั้นไอ้ ลูกปืนนะไม่แตกเลยอะ ด้านเขาเรียกว่าด้านเลย ครับครับ
แล้วปืนตัวนั้นก็เป็นปืนของ คนนั้นแหละ

ของผู้เสียชีวิตถูกแย่งไง ปืนของคนตาย
เขาถูกหลอกเข้าไปในนั้นแล้วก็ถูกแย่งปืน
ถูกแย่งปืนแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีสายโทรศัพท์เนี่ยรัดคอ
รัดคอแล้วก็เอาหมอนวาง
คือสองคนต่อคนนึงไม่น่าจะสู้กันได้
ก็เอาหมอนวางข้างหลัง แล้วก็มีรอยยิงอีกเจ็ดนัด

ง่ายคือเจ็ดนัดแรกเนี่ยไม่ระเบิด

อุดหลังเพราะว่าพวกนี้จะไม่ให้เลือดกระเด็น
เอาปืนใส่ใส่ลูกใหม่

ยัดยิงอีกเจ็ดนัด ใช่

ประมาณเคสนี้ประมาณสัก สี่เดือนก็ไปตามจับ
คนร้ายมา คนร้ายเขาบอกว่าแม็กแรก เขาว่ายังไงฮะ
ผมก็ถามว่าแม็กแรกมันทำไม

มันบอกว่าแม็กซ์แรกเนี่ย ผมยิงไม่ออกเลย

ใช่ผมต้องกระชากพระออก
กระชากพระออก แล้วค่อยยิงถึงตาย
พระองค์นั้นญาติก็เอาคืน

เป็นพระเหรียญซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้อ่าน

คือเพราะด้วยเหตุการณ์เนี้ยนะฮะ
ก็ทำให้คุณเริ่มสะสมความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้น
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ
เอาปืนเนี่ย ยิงพระเครื่องลองของ

การยิงของผมคือผมต้องจ่อมัน
เขาว่าเหนียวดีนักหนาก็ตูมเดียวเรียบร้อย

ผมใช้ลูกซองห้านัดสไลด์ยิงสไลด์ยิงสไลด์ยิงเนี่ย

ผมลองมาหลายอย่างเนี่ยมันก็เกิด ประสบกับชีวิตนะ

ผมก็อรัฐนาลุงเนี่ยสวยนะ
ผมเอาพระเนี่ยฟาดไปที่หนึ่ง

ครับครับเนี่ยของจริง